ที่หน้าจอครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า

เพราะมีการปรับเปลี่ยนมาตรการค่อนข้างมากมายเหลือเกินฮะ
ปรับโซนพื้นที่ของโควิดเนี่ยปรับเป็น
นอกนั้นเป็นสีส้มทั้งหมด หกสิบเก้า จังหวัดเมื่อวานนี้สบคเคาะเรียบร้อยครับ
ดังนั้นสิ่งที่เคาะไปเนี่ยต่างคนต่างอยู่แต่ทำงานด้วยกันได้
นี่คือโลกยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่โลกยุคใหม่นะ
เป็นภาพเก่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเหมือนจะมีการขอให้มีการปรับยกระดับ
รับมือโควิดจากระดับสามเป็นระดับสี่มีทั้งหมดห้าระดับ
ระดับสามระดับสี่สบครับแต่ว่าไม่ได้รับทั้งหมดครับ
เพราะสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขขอเนี่ยคือ
งดรับประทานอาหารหรือดื่มสุราในร้านแล้ว
งดเข้าสถานที่เสี่ยงเลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้าน
งดกิจกรรมหมู่งดโดยสารขนส่งสาธารณะ
งดไปต่างประเทศสบคพยักหน้ารับบางส่วน
แต่ไม่ได้รับทั้งหมดของกระทรวงสาธารณสุขครับ
แต่สิ่งที่จะขอให้เห็นชัดก็คือเป็นแนวทาง
แนวทางก็คือ หกสิบเก้า จังหวัดทั่วไทย
ตอนนี้ปรับโซนพื้นที่เป็นสีส้มทั้งหมดแล้วฮะ
เดิมทีเนี่ยมี สามสิบเก้า จังหวัด ตอนนี้ต้องกลับมาเป็น หกสิบเก้า จังหวัดแล้ว
จะเหลือแปดจังหวัดสีฟ้าก็คือนำร่องท่องเที่ยว
นำร่องท่องเที่ยวคือกรุงเทพกาญจนบุรีกระบี่ชลบุรีนนทบุรีปทุมธานีพังงาและภูเก็ตฮะ
นอกนั้นเนี่ยอีกหกสิบเก้าจังหวัดเป็นสีส้มทั้งหมดเลย
แล้วเป็นไงร้านต่างที่เคยได้รับอนุญาตเนี่ย

ห้ามดื่ม อืม ห้ามดื่ม ส่วนที่เราเคยนั่งดื่มกันได้เนี่ยนะครับ
เดิมทีห้าทุ่มห้าทุ่มตอนนี้ก็หดมาเหลือสามทุ่ม ครับ
มีผลตั้งแต่ เก้า มกราคมเป็นต้นไป
ส่วนสถานบันเทิงเทคผับขับบาร์บอกไปแล้ว
ยืดไปออกไปไม่มีกำหนด อืม
เรียกว่าล็อกดาวน์ยังอะ ยังฮะ นั่นน่ะสิ
ยังไม่เรียกว่าล็อกดาวน์เพราะทุกคนยังสามารถทำกิจกรรมกิจกรรมต่าง
ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศไทยแต่ประการใด
ให้กับแปดจังหวัดสีฟ้านำร่องท่องเที่ยวแต่ในจังหวัดนั้นๆ
หน้างานได้อีกเหมือนกันตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้าง
เป็นตัวเลขของเมื่อวานเมื่อวันที่เจ็ด มกราคมนะฮะ
ฉีดไป ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบ โดส เข็ม หนึ่ง สอง สาม และเข็ม สี่
ภาพรวมประเทศไทยก็โดดไปล้านหกยังล้านหกละหนึ่งร้อยหกล้านห้าแสนเก้าหมื่นสอง
โดสนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
แต่ที่ล่าสุดไปกว่านั้นคืออุบลราชธานีจำคลัสเตอร์นี้ได้ไหม
จำได้ เอกมัย เอกมัย เอกมัยคือไม่ใช่กรุงเทพนะ
แต่เป็นเอกมัยที่อุบลราชธานีติดหนึ่งสะพึงร้อย
และตอนนี้จ๋อยไปเลยติดไปหกร้อยกว่าลายแล้ว
ภาพรวมของสบคยังไม่ได้เคร่งครัดเท่า

ตอนนี้เท่ากับว่าช่วงกลางคืน

มีคำสั่งเคอร์ฟิลล์ออกมา

ท่านผู้ว่าพงรัฐพิรมรัฐ

ห้ามออกนอกบ้านเคหสถานห้าทุ่มถึงตีสี่

พอเป๊งข้ามมาวันที่แปดมกราเนี่ย

คุณป่วยหนักออกเดินทางไปข้างนอกได้

กู้ภัยกู้ชีพอันนี้ก็เดินทางได้หรือ